ไปติดตามเรื่องของความเชื่อเรื่องของข่าวแปลกกันบ้างนะฮะ
ไปดูต้นเพกาที่ชาวบ้านเรียกว่าต้นลิ้นฟ้า
เขาบอกว่ามีช่อดอกออกมาลักษณะประหลาดเลยนี่ยื่นออกมาแบบนี้
มองไปมองมาเอ๊ะยังไงคล้ายกับหัวพญานาค

ตอนซูมใกล้เนี่ยคล้ายนะนะครับชาวบ้านก็เลยมาที่นี่ฮะ
ที่บ้านเลขที่ แปดสิบห้าทับหนึ่ง ที่บ้านละลมหมู่หนึ่ง ตำบลลมละ
ลมละใหม่พัฒนาอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ซึ่งเป็นบ้านของคุณสมชัยปล่องกระโทกผู้ใหญ่บ้านบ้านละลม
ผู้ใหญ่บ้านก็เล่าให้ฟังบอกว่าต้นเพกาหรือว่าลิ้นฟ้าต้นนี้

อยู่ก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ

แล้วก็ขึ้นอยู่หน้าสารพระภูมิเลย
เพกาต้นนี้อายุห้าปีแล้ว
ผ่าศูนย์กลางของลำต้นประมาณสามสิบเซน
สูงเนี่ยโอ้โห มองขึ้นไปเนี่ยยี่สิบเมตร
ความแปลกก็คือตอนนี้มีช่อดอกลักษณะคล้ายส่วนหัว
ของพญานาคยื่นยาวออกมาแบบนี้นะครับ
มีต้นทั้งต้นมีทั้งหมดเจ็ดช่อเลย
แต่ช่อที่ดูแปลกตากว่าปกติ

ดูคล้ายหัวพญานาคมากที่สุดนะครับ

ซึ่งคุณสมชัยเจ้าของบ้านก็บอก
ไม่เคยเจอนะมันไม่เคยออกช่อออกดอกมา
แล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้มาก่อนเลยนะฮะ
ตามความเชื่อของคนโบร่ำโบราณเขาบอกว่า
จริงห้ามปลูกต้นเพกาไว้ในบริเวณบ้าน

มีรูปร่างคล้ายกับดาบหรือว่าปลายหอก
ก็จะทิ้มแทงผู้ที่พักอาศัยอยู่ในบ้าน
นี่เราถ่ายอีกมุมหนึ่งดูจากแสงและเงานะฮะ
อย่างไรก็ตามนะเคยมีชาวบ้านพบต้นเพกาต้นนี้
แล้วก็นับส่วนยอดที่คล้ายหัวของพญานาค
แล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคแล้วก็ถูกรางวัลกันมาแล้วนะครับ
ส่วนบรรยากาศขณะที่ชาวบ้านช่วยกันค้นหาต้นตะเคียนทองเพิ่ม
ในคลองตะกองโดยเป็นสมาชิกครอบครัวเจ้าแม่สีทอง
ที่ก่อนหน้านั้นเคยมีการเชิญเจ้าแม่สีทองขึ้นมาแล้ว
ซึ่งเจ้าแม่สีทองอายุ สองร้อยสี่สิบสาม ปี
มีความยาว สี่ เมตร เจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร กว้าง เจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร นะครับ
ก็ ถูกนำไปไว้ที่วัดนิมิตรธัญญารามอำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชร
โชคกับชาวบ้านมาแล้วสองงวด
สำหรับการค้นหาเพิ่มเติมซึ่งคาดว่าเป็นต้นตะเคียน
แล้วก็เขาบอกเป็นสมาชิกครอบครัว ของเจ้าแม่สีทอง
คือเขามีความเชื่อกันนะเวลาเจอต้นตะเคียนท่อนหนึ่ง
ถ้าเจออีกก็จะเรียกว่าอาจจะเป็นต้นตะเคียนพี่ต้นตะเคียนน้อง
เป็นพี่น้องเป็นเครือญาติของเจ้าแม่หรือเจ้าพ่ออะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
สำหรับการค้นหาเมื่อวานนี้นะครับใช้เวลาสามชั่วโมง
สรุปว่าพบจริงคุณพบท่อนตะเคียนทอง
ทีนี้ชาวบ้านแล้วก็ร่างทรงแล้วก็พระท่านก็เชิญขึ้นมาจากน้ำนะฮะ
ลำต้นมีความยาวสามเมตรสิบสามเซนติเมตร
ความกว้างโดยรอบคือหนึ่งเมตรนะครับอันนี้คือวัดวงรอบนะก็คือหนึ่งเมตร
ส่วนกิ่งจำนวนสามกิ่ง นี่คือส่วนที่เจออีก ค่ะ
คือเจอที่เป็นท่อนละหนึ่งท่อนแล้วก็เจอกิ่งอีกสามกิ่ง
ทีนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าแม่ศรีดาแม่ย่าจันหอมแล้วก็แม่ย่าจันทรานะฮะ
ชาวบ้านก็เคลื่อนย้ายต้นตะเคียนทั้งหมดไปไว้จุดเดียวกับเจ้าแม่สีทอง
ที่วัดนิมิตรธัญญาบรามก็แน่นอนนะฮะ
หลายคนจะไปจดจ้องทะเบียนเรือก็ไม่มี
ก็เลยไปจดจ้องทะเบียนรถบรรทุกหกล้อ
ที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายท่อนตะเคียนนี่หมายเลขทะเบียน
คุณผู้ชมก็ดูกันเอาเองนะฮะมองเห็นไหมฮะนี่ถ้ามองเห็นชัดแล้ว
เราก็พอไว้แค่นี้ก่อน สำหรับข่าวนี้นะฮะ ค่ะ
ไปที่เกาะคำชโนธที่อุดรธานีแน่นอนนะครับก็คนไปเยอะฮะ
แล้วก็ที่ลานบวงสวงก็มีนักท่องเที่ยวมาแก้บน
ทำพิธีบวงสวงแก้บนเปิดทรัพย์รับโชค
โดยมีเซียนตัวเลขอาศัยจังหวะที่ท้องฟ้าเปิดที่ลานบวงสวงหน้าเกาะ
นำโทรศัพท์มาถ่ายรูปก้อนเมฆบนท้องฟ้าแล้วเห็นอะไรคุณผู้ชม
นี่ฮะเห็นอะไรบ้างคุณปุ้ยเห็นไหม
เห็นค่ะ เห็นก้อนเมฆ เห็นอะไรฮะ

ก็เห็นนะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเหรอคุณภาษาอังกฤษเอาไปทำอะไรได้ล่ะ

ใช่ค่ะคือเห็นช่องว่างระหว่างก้อนเมฆ
โอ้โหบางคนก็บอกว่าสองบ้างแหละ
อันนี้เท่าที่คนเขาเห็นนะบางคนบอกสี่บ้างแหละนะฮะ
นอกจากนี้ยังมีคนเจอปูนาไต่ขึ้นมาจากคลองหน้าเกาะ
แล้วก็เดินดุมนะฮะมาที่จุดลานบวงสวง
ชาวบ้านก็ไปจับมาเอามาดูซิดูที่กระดองปู
เห็นเหมือนกันคุณเห็นอะไรฮะ

เห็นเลขบนกระดองนะฮะ
บางคนเชื่อเลยนะว่าปูนามาให้โชคนะครับ
เป็นเรื่องราวของความเชื่อกันฮะนี่เห็นอะไรล่ะคุณ
เห็นลายบนกระดองเป็นเลขอะไรล่ะ

ใช่ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วย
อย่างคิดจะเสี่ยงโชคนะฮะก็เอาตามกฎหมายแล้วกันนะ

แล้วก็เอาพอประมาณ เอาตามกำลังของเราเท่าที่มีนะครับ ค่ะ